คุณผู้ชมค่ะสำหรับกิจกรรมการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์นั้น
จากศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งที่นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้จัดขึ้น
โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกิจกรรมจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
เพื่อทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนเข้ามาร่วมประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์นะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอาคารรับรองสนามเสือป่าเชิญชมค่ะ
เปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลาสิบนาฬิกานะคะแต่ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะเดินทางกันมานะคะ
สำนักพระราชวังจึงเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงเช้าไปก่อนนะคะ
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ประชาชนนะคะทยอยเดินทางมาลงทะเบียนร่วมกิจกรรมจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในพระราชพิธีถวายพระเพลิง
นทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่อาคารรับรองสนามเสือป่าสำนักพระราชวังตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดกิจกรรมขึ้นนะคะเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแล้วก็ให้ประชาชนนะคะได้ฝึกความรู้ทักษะการทำดอกไม้จันทร์
ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนนำไปประกอบอาชีพได้อีกด้วยนะคะ
ได้รับจากพ่อที่สอนให้ทำแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำดอกไม้จันทร์
มาร่วมถวายพระองค์ท่านด้วยความจงรักภักดีตลอดเวลาที่ท่านให้กับประชาชนมากมาย
อันนี้คือครั้งสุดท้ายที่ได้มีโอกาสมาถวายดอกไม้จันทร์พระศพท่าน
การประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ในวันนี้นะคะก็มีอาจารย์จากวิทยาลัยในวังหญิง
วิทยาลัยในวังชายรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายพระราชฐาน
ชั้นในมาเป็นครูฝึกทั้งหมดเจ็ดแบบด้วยกันนะคะ
ในการสูญเสียของประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าค่ะเป็นสัญลักษณ์แทนดวงใจในการน้อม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
จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยนะคะมาร่วมน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
วันทินีศรีเคนรายงานสดจากอาคารรับรองสนามเสือป่าค่ะ